เอาดูเหตุสลดนะคะเป็นเหตุการณ์แม่ใจร้าย

แม่เอาเชือกผูกลูกแล้วก็หย่อนลงไปในพื้นที่ที่หลังบ้าน
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นขยะแล้วก็มีน้ำครำที่มันสกปรกสกปรก
และในช่วงที่แม่ก่อเหตุลูกร้องไห้ตลอดเวลา
เพื่อนบ้านเห็นบอกทำทำไมทำไปทำไม
ทำไมใจร้ายแบบนี้เกิดการปะทะคารมเดือดกัน

อยู่นั่นน่ะมันหย่อนลูกมันลงหลังบ้านนั่นน่ะ ว่าแล้วเด็กมันร้องจังเลยวะหลังบ้านเนี่ย
กรี๊ดเดี๋ยวกรี๊ด หัวมึงอยู่ไหน หัวมึงอยู่ไหน

ลูกได้ยังไง แล้วมึงทำลูก
ว่าแล้วร้องจังเลย
อย่าให้มีอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยกลับมา

น้ำคลำที่ว่าสกปรกแล้ว

เนี่ยค่ะเพื่อนบ้านเห็นพฤติกรรม
ของแม่แม่ใจร้ายคนนี้

สอบถามก่อนพ่อมึงอยู่ไหน

แล้วก็เกิดการปะทะคารมตลอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นพ่อของเด็กอยู่ไหนตะโกนถามกัน
ทำไมทำกับลูกตัวเองแบบนี้และอารมณ์มันก็พรุ่งพลาดมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตดูคลิปนี้แล้วเหมือนกันเดือดไม่แพ้คนที่อยู่ในเหตุการณ์
เรียบร้อยค่ะ ถูกด่านะคะ แม่เนี่ยที่ปล่อยทิ้งลูกเหมือนหมูเหมือนหมาแบบนี้
อันนี้ชาวเน็ตเขาบอกนะแล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดูข่าวนี้แล้วดูคลิปนี้แล้วไปตรวจสอบดูหน่อยนะคะ
เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือจิตใจของเด็กคนนี้ที่ถูกกระทำค่ะ